เนี่ยร้อนแรงเหลือเกินฮะออกมาขับไล่ลุงตู่
เหนือใต้ออกตกครบทุกพื้นที่

คาร์มอบแบบนี้เนี่ยบางประเทศไม่เคยมีมาก่อนนะ

เหนือสุดแดนสยามสองจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายมาเหมือนกันฮะ
เชียงรายด้วยเหรอเชียงรายด้วยเชียงใหม่ด้วย
อนุสาวรีสามกษัตริย์ที่เขารวมตัวกันตรงนั้น
ชูป้ายขับไล่ลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชา
แล้วก็เดินทางไปเส้นรอบคู่เมืองทั้งเมือง
เดินทางไปทั่วเมืองฮะนี่คือเชียงใหม่ขยับต่อ
เชียงรายก็มีคาร์มอบเหมือนกัน
ปักหลักกันตั้งแต่หอนาฬิกาสาลากลางจังหวัด
แล้วก็ชูสามนิ้วแบบนี้นี่คือเชียงใหม่เชียงราย
ขยับต่ออีสานเหนืออีสานใต้มีหมด
อุบลอุดรขอนแก่นสุรินทร์เอาอุบลก่อน
อุบลคือมาจากหลายกลุ่มฮะกลุ่มอุบลปลดแอบ
ร่วมกับกลุ่มคบเพลิงมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
และกลุ่มประเทศไทยไม่สลิมเฮ้ยมีชื่อนี้ด้วยเหรอ
รวมตัวกันฮะแล้วก็วนรถไปทั่วเมืองแบบนี้

ศรีเมืองก็เป็นที่รวมตัวกันของอุดรพอกันทีกับเสื้อแดงอุดร
เมื่อก่อนนี้อุดรนี่เมืองหลวงคนแสดงนะ ตอน่ นี้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใช
ออกมาขับไล่ลุงตู่ถ้าเราเดี๋ยวผมจะหยุดเสียงให้ท่านได้ยินเสียงแตร
หมอเขมรมาเฮ้ยมาทำไมมาขับไล่ลุงตู่ทำพิธีเผาพริกเผาเกลือ
แบบนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกเผาพริกเผาเกลือ
ของจริงอย่างนี้เลยเอ้ยโซบะเปล่าเป็นหุ่นจำลอง
คนสามหุ่นเลยแล้วยังไงต่อ
ไม่เรียบร้อยเลยนะฮะ นี่คือสุรินทร์นะครับ คนเขาก็ร้องเรียนว่าวัคซีนเนี่ยขอให้มาทุกพื้นที่อีสานนะ ตายไปเลยค่ะ
กาญจนบุรีเนี่ยมีคาร์มอบหลายพิกัดนะฮะ
แต่หลักก็จะอยู่ที่อำเภอท่าม่วง
กับอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะฮะ

กลุ่มเนี่ยเขาก็บีบแต่กันทั่วทั้งเมืองเหมือนกัน
ขับข้องหมองใจคือไม่สบายใจ

ก็มีการขับเคลื่อนไปทุกพื้นที่ของจังหวัดยะลา

แต่ที่กระบี่วิทย์มีปะทะกัน

คนมวลชนจะปะทะกับมวลชนเอง

เกือบจะชนกับกลุ่มปกป้องสถาบัน
ตะโกนด่ากันร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรง

เกือบจะเหวี่ยงมือแล้วนะเกือบแล้ว
เจ้าหน้าที่เข้ามาห้ามปลามไว้ก่อนนะฮะ
ดูยังไงจากเจ้าที่นี่ไงทรงผม
ทรงผมนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบ
ท่านก็มาควบคุมดูแลนะฮะให้สองกลุ่มนี้
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกระบี่ไม่ทนกับกลุ่มปกป้องสถาบัน
ไม่มีใครมีการปะทะกันแต่ประการใด
ขยับมาที่เมืองหลวงกรุงเทพมหานครฮะ

กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนำโดยพี่แพนกวิน
พริชชีวรักษ์นะฮะก็มีการปักหลักตั้งแต่ตรงนี้

อีกกลุ่มหนึ่งของพี่เต้นนัทธวุฒิสายเกลือ
นัดรวมพลย่านราชประสงค์ฮะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของบกลายจุดพี่หนูหริ่ง
สมบัติบุญงามอนงวิภาวดีรังสิต

สมบัติทัวร์สมบัติทัวร์ตอนนี้ยังทำการอยู่เหรอ

ทำการอยู่ฮะรถติดกันสนั่นเลยนะฮะ

กลุ่มไทยไม่ทนก็จัดคาร์มอบเหมือนกัน
และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเป็นรอยต่อกรุงเทพกับนนทบุรีนะ
กลุ่มเครือข่ายนนทบุรีก็ทำกิจกรรมคาร์มอบฮะ

กลุ่มแถวพี่สมบัติบุญงามอนงกับบกหนูหลิงเนี่ยนะ

ดินแดงมีการรวมตัวกันตั้งแต่ช่วงเที่ยง

ไม่เลิกเพราะอะไรจะบุกไปที่บ้านลุงตู่ให้ได้เลย

เออจะบุกไปเจ้าหน้าที่ก็มารถ

มีการยื้อยุดฉุดกระชากมีการไม่ยอมกลับ
ไม่ยอมสลายการชุมนุมมีการคว่างปลาสิ่งของ
ใส่เจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการตั้งรับฮะ
รับมารับไปเอาคืนมั่งคืนอะไร
แก๊สน้ำตาขึ้นไปคืออะไรอีกกระสุนยางฮะ
การปะทะกันตั้งแต่เนี่ยฟ้าสว่างจนกระทั่งมืดฮะ
สุดท้ายแล้วการชุมนุมสลายไปประมาณสักสองทุ่มครึ่ง
ยุติการชุมนุมไปนะครับแต่ไม่ได้จบแค่นี้ทำไม

เมื่อวานนี้คือวันที่หนึ่งนะเดี๋ยวเจ็ดสิงหาจะมาใหม่

แต่มีอีกความเคลื่อนไหวดึงน่าสนใจมากเลยร้อนแรง
คือเป็นตัวอักษรแต่มันซ่อนความร้อนแรง

ที่ผมอ่านมาเหนือกลางอีสานใต้ไม่เดือดเท่าอันนี้
อันนี้คืออะไรจดหมายถึงเพื่อนมาจากกลุ่มนิเทศจุฬารุ่นสี่
รุ่นสี่สิบฮะพยายามติดต่อพลอยกับเพลิน
ใครลูกสาวฝาแฝดลุงตู่
พยายามเขาเป็นเด็กจุฬานิเทศจุฬา
พยายามติดต่อพลอยกับเพลินติดต่อเพื่ออะไร
คุยกันฉันมิตรนะเพื่อนไล่พ่อออกจาก ออกจากตำแหน่งได้ไหม

สรุปใจความสำคัญบอกพ่อให้ลาออกเถอะ
นะฮะแล้วเมื่อวานนี้แฮชแท็กแฮชแท็กหนึ่งร้อนแรงมาก
ฝากเพื่อนไปบอกพ่อติดเทรนด์ทวิตเตอร์
นี่คือความร้อนแรงที่เกิดขึ้นนะครับ
กับความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้หนึ่งสิงหาคม
เดี๋ยวรอดูวันนี้ปฏิกิริยาจากลุงตู่จะว่าไงนะคะ